คุณผู้ชมคะแก้ชงแล้วทำบุญแล้ว
ดูแสงแรกแล้วจัดโต๊ะทำงานกันหน่อยดีไหมคะ
ปีที่แล้วทั้งปีการงานคุณเป็นยังไงบ้างคะมันยุ่งเหยิงวุ่นวาย
เหมือนกับโต๊ะทำงานคุณหรือเปล่าเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้นะคะ ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือน
หรือเป็นใครก็ตามที่ต้องมีโต๊ะทำงาน

เพราะวันนี้มีเคล็ดลับเสริมห่วงจุ้ยโต๊ะทำงานมาฝากค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของโต๊ะทำงานเนี่ยเราควรจะโล่ง
เพราะว่าถ้าโต๊ะทำงานของเราเนี่ยโอ้โหอิเล็กเคคะ
มองไปมองมาก็เหมือนกับโต๊ะทานอาหาร
มีแต่ขนมมีอะไรอย่างนี้ค่ะก็ถือว่าไม่ดี
เพราะว่าพลังชี่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ง่าย
พลังชี่เนี่ยมันจะนำพาเกี่ยวกับเรื่องของพวกโชคลาภความสำเร็จเข้ามา
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าโต๊ะของเราเนี่ยลกเต็มไปหมดเลย
ก็จะหมายความว่ากว่าที่โอกาสดีมันจะเข้ามาค่ะ

อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของความสว่าง
ความสว่างในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังหยาง
ถ้าสมมุติว่าโต๊ะของเรามืดเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะที่เราจะแบบรู้สึกเลย

เราควรที่จะจัดโต๊ะทำงานของเรานะคะให้มันมีความสว่าง
เพื่อเป็นการกระตุ้นพลังหยางให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต

บางทีบางคนเขาจะคุมโทนว่าแบบโต๊ะทำงานของเขา
จะเป็นพวกสีดำหรือว่าสีขาวเลย
แต่จริงเนี่ยควรที่จะมีแซมพวกสีอื่นบ้าง
เพื่อเป็นการเรียกโชคดีเรียกทรัพย์เข้ามานั่นเองค่ะ

หลายคนก็แบบว่าชอบวางต้นไม้
แต่ต้นไม้เนี่ยเราควรที่จะเลือกนิดนึง
ให้เป็นต้นไม้มงคลนะคะชื่อมงคลกวักมรกฏก็ได้นะคะ

จริงโป๊ยเซียนเนี่ยชื่อเขาดีก็จริงแต่ว่าเขามีหนาม
ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยคือหนามเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของทิ่มแทง
มีอุปสรรควางเอาไว้ไม่ดี